ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รัชกาลที่เจ็ดได้ดำเนินการสร้างคุกแห่งนี้ขึ้นมา
ใช้เวลาในการก่อสร้าง สี่ ปี
ในสมัยนั้นเรียกว่ากรมนักโทษขึ้นกับกระทรวงนครบาล
จนมาถึงปีนี้วันนี้คุกแห่งนี้เปิดดำเนินการมาแล้ว แปดสิบแปด ปี

พี่เป็นพัศดีก็จะมีอำนาจในการควบคุมผู้ต้องขังภายนอกแดนหมดเลย

ข้างนอกเขาก็มองความโหดร้ายความทารุณการถูกรังแกอะไรต่างๆครับ
แต่คราวนี้ข้างในมันไม่เป็นอย่างที่ทุกท่านว่า

ต้องมีความเมตตาครับแล้วก็ต้องเคร่งครัดในกฎระเบียบครับ
ชีวิตผู้คุมก็เหมือนกับข้าราชการประเภทอื่นเขา
ก็จะต่างคนอื่นเขาตรงความตรากต่ำ
งานเรือนจำเป็นงานที่ปฏิบัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าทำงานปกติวันหนึ่งเราไม่โดนเวร
ก็วันละแปดชั่วโมงก็เข้างานตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสิบหก
ที่นี่มีเจ้าที่อยู่ สองร้อยสามสิบเจ็ด คนน้อยมากครับ
มันเรื่องความตากต่ำครับการเข้าเวรนะครับ
เพราะว่าที่อื่นเขาทำงานแปดโมงเช้าเลิกสี่โมงเย็นกลับบ้าน
ที่นี่มันไม่ได้กลับบ้านครับมันต้องนอนคุก
โดยเฉลี่ยครับผู้ ผู้คุมเองนอนคุกแทบจะวันเว้นวันเลยครับ

นอนบ้านนอนคุกนอนคุกนอนบ้าน

การเข้าเวรในเวลากลางคืนก็คือตั้งแต่หลัง สิบหกนาฬิกา
ทุกคนจะต้องเข้ามาในเรือนจำก่อน

เสร็จแล้วก็มานอนแต่เวลาลุกปฏิบัติหน้าที่ผัดสองก็จะลุกเดินตรวจระหว่าง ยี่สิบสี่ถึง
อันนี้ก็ผัดสามอ่าผัดสามตรวจ
อย่างผมเองผมเข้ามาเนี่ยผมเข้าเวรสองคืนติดกันเนี่ยครั้งละห้าสิบหกชั่วโมง
เพราะว่ามันเกิดจากสองวันวันละยี่สิบสี่รวมเป็นสี่สิบแป
แล้วบวกกับเวลาราชการในวันถัดไปอีกแปดชั่วโมง

สมมติว่าผมมาเนี่ยเช้าวันพฤหัส
ผมจะออกเวรได้จริงๆก็คือ
พระรหัสศุกร์เย็นวันเสาร์ผมก็ได้กลับบ้าน
อันนี้เป็นเรือนนอนของผู้ที่

จะถูกคัดเลือกมาอยู่สูตรกรรม
แล้วก็ต้องนอนตามที่บล็อกกำหนดด้วย

ก็จะมีของคนนี้ชื่อนชนี้
เลขหมายนี้ชั้นเยี่ยมคดียาเสพติดอย่างเงี้ย
ผู้ขังวันหนึ่งมีทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมง

คนกลุ่มหนึ่งจะต้องตื่นประมาณตีสาม
เพื่อลงมาหุงข้าวให้กับ ห้าพันห้าร้อย คนกิน
รัฐบาลให้เงินมา ห้าสิบสี่ บาทต่อวันต่อหัว

เราหมดเงินเลี้ยงคนกระทำผิดในสังคมเรา
อันนี้คืออาหารที่ที่เขากินครับผมเองผมก็รับทานพวกนี้ครับ
เจ้าที่ทุกคนต้องตรวจสอบหมดชิมได้เลยครับ
ที่นี่มันมีมีดทุกคนมีอาวุธทุกคนเจ้าที่เขาต้องปกครองที่ดีมาก
ไม่งั้นอันตรายก็จะมาถึงเจ้าที่

ปืนทุกวันนี้เจ้าหนี้ก็จะใช้ปืนลูกซอง
เป็นปืนที่ใช้ในการระงับเหตุร้าย

เขาก็สั่งเราตามขั้นตอนของเขาทุกอย่าง
สั่งให้หยุดไม่หยุดเขาก็ยิงเตือน

สั่งให้หยุดไม่หยุดสั่งให้วางอาวุธไม่วาง
คนขึ้นไปก่อความวุ่นวาย

ที่เหลือจะไปใช้อาวุธปืนไม่ได้

ตั้งแต่ประตูของตึกประตูชั้นในตึก

ตรงนี้ตึกนี้จะมีประตูทั้งหมดสามชั้น
เมื่อกี้เราผ่านประตูหน้าตึกมาแล้ว
คราวนี้เราจะมาเจอประตูที่สองเป็นประตูแต่ละชั้น
ครับนี่คือที่เขาเรียกว่าห้องซอยห้องซอยครับครับ
ก็จะบอกว่าคนนี้ห้องนี้ชื่ออะไร
ความผิดอะไรโทษอะไรชั้นอะไร

ความแตกต่างกับห้องทั่วไปคือหนึ่งมันไม่มีพัดลม

เขาจะถูกขังที่นี่ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา

จะร้อนจะหนาวเขาต้องทนให้ได้
ก็จะถูกลงโทษสามเดือนที่นี่ครับ
ก็ลักษณะการปกครองของเจ้าหน้าที่

ผิดก็คือถูกลงโทษไม่ผิด

ก็ลักษณะนี้คือห้องเรียนปริญญาโทอย่างนี้ครับ

วุฒิบัตร

ละ งานราชทัณฑ์เป็นงานที่สังคมไม่รู้

สังคมก็จินตนาการกันไปเรื่อยเปื่อยเลยว่า

หนังผู้กำกับหนังก็ไม่ได้มาดูในคุกเป็นอย่างไร
ก็สร้างจินตนาการกันไปเรื่อยเลย
อาจจะถามจับนู่นจับนี่มา

สิ่งที่ทุกคนทุกวันนี้เรือนจำพยายามจะเปิด

เรือนจำเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม
เป็นหน่วยสุดท้ายทำหน้าที่ในการบังคับโทษ

ไว้ในระยะเวลาหนึ่งตามที่ศาลกำหนด

เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมปลอดภัย
ความสุขของผู้คุมเรือนจำก็คือ
จากการปฏิบัติหน้าที่ของเรา
ขอบคุณคุณต่ำและแรงคำของคุณคุณสำหรับพวกคุณ